ที่จังหวัดน่านคุณผู้ชมคะเจ้าอาวาสบังคับให้เนรสำเร็จความไคร่ให้ค่ะ
ทีนี้พอเรื่องแดงรู้ตัวว่าจะถูกจับก็หนีออกจากวัดกลางดึกค่ะ
แต่ไม่รอดสุดท้ายตำรวจจับตัวได้ค่ะ
นี่คือตำรวจที่จับกลุ่มพระใบดีกาจักรพงศ์เจ้าอาวาสแห่งหนึ่งนะคะ
ในอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านให้ลาสิกขาหลังจากที่ก่อเหตุอนาจารสามเณรในวัดค่ะ
แล้วก็หนีออกจากวัดกลางดึกไปกบดานที่บ้านเกิดที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่
ก่อนหน้านี้แม่ของสามเณรนะคะอายุสิบสี่ปีไปแจ้งความกับตำรวจบอกสามเณรกลับมาเยี่ยมบ้านเกิด
เมื่อสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมาไปบวชเรียนที่สำนักเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอภูเพียง
แล้วก็ปิดภาคเรียนก็เลยขอไปจำวัดที่บ้านเกิดซึ่งเจ้าอาวาสผู้ก่อเหตุเนี่ยปกครองอยู่

บังคับให้สามเณรสำเร็จความไคร่ให้

นะคะแล้วเข้าแจ้งความร้องทุกข์

เจ้าอาวาสที่ก่อเหตุรู้ตัวค่ะเก็บข้าวของให้คนขับรถขับหนีออกจากวัด
ตำรวจก็สะกดรอยตามไปห่างแล้วหลังจากนั้นแสดงตัว
จับกลุ่มนะคะตามตัวไปสิกขาพร้อมทั้งแจ้งสองข้อหาหนักค่ะ
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและกระทำอนาจารเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ